ซึ่งขณะนี้ค่ะทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็จะมาตรวจสอบรายละเอียดของโครงสร้างในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการกองควบคุมอาคารสำนักการโยธากรุงเทพมหานครได้เข้าตรวจสอบโครงสร้างอาคารแล้ว
พบว่ายังคงมีความปลอดภัยนะคะ
ในเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กองควบคุมอาคารสำนักการโยธากรุงเทพมหานครพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะในการเข้าตรวจสอบโครงสร้างอาคารและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
นายชัยวุฒิขันแก้วผู้อำนวยการกองควบคุมอาคารกล่าวว่า
ขณะนี้อาคารยังคงมีความมั่นคงปลอดภัย
โดยบริเวณที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดก็คือบริเวณชั้นสี่
ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ทั้งหมด สิบสาม โรงค่ะ
รวมถึงหลังคาของอาคารที่โครงสร้างนั้นได้บิดผิดรูปไปจากเดิมในลักษณะยุบลงมา
ส่วนการก่อสร้างและวัสดุที่ใช้ก็พบว่าถูกต้องได้มีการขออนุญาตแล้วนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นนั้นยังไม่สามารถประเมินความเสียหายและหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงได้ค่ะ
ส่วนการเปิดให้บริการและจะต้องปรับปรุงซ่อมแซมให้แล้วเสร็จนั้น
ก็ได้แจ้งให้ทางสำนักงานเขตบางพลัดเข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งก่อนที่จะเปิดให้บริการ
โดยเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะเข้าตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าภายในห้างนั้นได้ทยอยมาลงทะเบียนกว่า สองร้อย คน
และส่งตัวแทนเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อนำของมีค่าภายในร้านออกจากพื้นที่
รวมไปถึงประเมินความเสียหายในเบื้องต้นด้วยนะคะ
โดยทางเมเจอร์นั้นก็ขอให้งดถ่ายภาพด้านในและกันพื้นที่
ห้ามไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้เข้าออกพื้นที่ค่ะ